เรื่องนี้ว่าร้อนแล้วมาดูเรื่องนี้บ้างค่ะ เป็นเรื่องฉาวงการการศึกษา ครูสาวกับทางลูกศิษย์หนุ่ม ครู สาวกับ ลูกศิษย์หนุ่ม ใช่ ใช่ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ผู้หญิงใช่ไหม อืมครับ เหรอ ปกติเรา ได้ยินข่าวแต่ ครูหนุ่ม เออเออยังไงเนี่ย
แต่อันนี้มันดูกลับกันเพราะเหมือนกับว่าแชทนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูเนื้อหาข้อความที่คุยกันเนี่ยเหมือนกับครูสาวจะเชิญชวนลูกศิษย์หนุ่มเนี่ยให้มาหาให้มานอนที่หอคุณครูไหมล่ะแบบนี้นี่ในเฟซบุ๊กข่าวสารเมืองปราการวี๒โพสต์แชทนี้ค่ะคุณครูกับเด็กนักเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันแหละเป
แล้วก็มีแชทคุยกันอีกหลายแชทเลยอะ
แปลว่าเอ๊ะเหมือนกับอ่านข้อความแล้วอะครูกับเด็ก
เขามีความสัมพันธ์กันแบบไหน
แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางเพจก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าเปิดแชทครูสาวในโรงเรียนดังสมุทรประการ
มันมีกระแสในโซเชียลไงว่าชวนเด็กนักเรียนชายขึ้นหอ
ข้อมูลจากแหล่งข่าวเนี่ยบอกด้วยนะว่าโรงเรียนรู้เรื่องแล้วนะ
เอ้าแต่โรงเรียนไม่ได้ดำเนินการอะไรค่ะ
แหล่งข่าวก็เลยฝากมาว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันเงียบ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในโรงเรียน
คุณผู้ชมอันนี้ข่าวสารเมืองปาการวีสองใช่ไหม
ส่วนเพจอีซ้อขยี้ข่าวก็โพสต์แบบนี้เหมือนกัน
อีซ้อโพสต์ว่านี่ลือหึง
สะเทือนวงการแม่พิมพ์ครูสาวของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรประการอดใจตัวเองไม่ไหว
บุกขึ้นหอชวนนักเรียนชายร่วมหลับนอน
เล่นผัวเมียเห็นว่าฟาดเรียบเก็บลูกศิษย์กินไปแล้วหลายราย
ทีนี้ใจเย็นก่อน
ที่เขาบอกว่าโรงเรียนทราบเรื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรอนะ
โรงเรียนออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อน
ว่าตอนนี้โรงเรียนเองดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ครูผู้หญิงคนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วไหม
แล้วผลมันออกมาเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องรอรอฟังทางฝั่งโรงเรียนชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะครับ